อีกคนนึงเหมือนกันคนนี้ก็ดังน้องฮายชุติมาค่ะ
วันก่อนแวะมาที่บันเทิงไทยรัฐของเราเนี่ยแหละค่ะ

ถามถ่ายน้องหน่อยนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง
น้องก็บอกโอ้ยพี่หนูโควิดหนูก็หนักหน่วงเหมือนกันนะคะ
เห็นไหมคะเนี่ยน้องทำขายนะเนี่ย
ทำมาหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นขนมจีบกล้วยอบแห้งเนี่ยแหละค่ะ
ทำเพราะว่าสู้โควิดมันไม่มีงานร้องเพลงไง
ไม่มีงานร้องเพลงทำไงคุณผู้ชมมีงานแสดง
งานแสดงละครเนี่ยต้องบอกว่าช่วงหลังน้องฮายเนี่ยคือเล่นละครเยอะมากนะคะ
คือน้องฮายบอกว่าตอนแรกหนูก็เครียดนะคะพี่
เพราะว่าเวลาเล่นละครต้องสวมเป็นคนนั้นคนนี้สมบทบาท
แล้วเวลาแบบมันจริงจังเครียดเหมือนกันนะคะ
แต่ว่าทำมาหากินก็ต้องทำต่อไปเนี่ยแหละค่ะ
ถามว่าเอ้าน้องฮายติดอกติดใจละครหรือเปล่า
แล้วจะวางไมค์ไหมนะคะเจ้าตัวบอกทันทีนะคะว่าไม่มีทางจ้า
เพราะว่างานร้องเพลงคืองานที่ไฮรักมากจริงค่ะ
และเร็วนี้นะคะก็กำลังจะมีผลงานเพลงใหม่มาให้แฟนๆได้หายคิดถึงกันแน่นอนค่ะ
ถือว่าติดอกติดใจงานละครค่ะ
ต้องบอกว่าช่วงแรกเนี่ยก็แบบตอนเล่นเรื่องแรกอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็รู้สึกว่าแบบเออมันเกรงไม่เข้าทางเลยอะไรอย่างนี้ไม่เข้าใจเลย
คือการแสดงแสดงยังไงให้มันเหมือนแบบธรรมชาติที่สุด
ถ้าชอบมากกว่ากันตอนนี้คือ ตอบไม่ได้จริงค่ะ
ตอนนี้คือมาเท่ากันแล้วแต่ว่าสิ่งแรกที่รักมาตั้งแต่แรกเลยก็คือการร้องเพลงค่ะ
ตอนนี้ก็คือติดอกติดใจค่ะ จ้างได้ค่ะ โอ้โหขายของอีกแล้ว นะคะ ใช่นะเขาพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนะคะ เออจ้างได้ค่ะถูกต้องนี่แหละคนขยันตัวจริงนะ